แล้วเมื่อวานนี้ทางเพื่อไทยก็บอกว่าเกินสองร้อยห้าสิบเสียงแน่นอน
คุณอนุทินจะรู้หรือเปล่านะคะว่ามีพรรคไหนร่วมรัฐบาลบ้างเนี่ยค่ะ
ผู้สื่อข่าวก็ไปหาคำตอบจากคุณอนุทินนะคะ
ซึ่งคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยเนี่ย
ก็บอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้ต้องให้เพื่อไทยแถลงเอง
เพราะต้องให้เกียรติในการในนามของพรรคแกนนำ
แต่ส่วนตัวแล้วมั่นใจว่าตอนนี้เนี่ยมีเสียงเกิน สองร้อยห้าสิบ เสียง
แล้วไม่ต้องกังวลถ้าเป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อย
ไม่สามารถเกิดขึ้นได้อยู่แล้วค่ะ
พรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคที่ถูกเชิญเข้าไปร่วมจัดตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้นในการที่จะตัดสินใจหรือจะนำพรรค อะไรต่างๆเข้ามา
มันก็เป็นเป็น สิทธิของของของพรรคเพื่อไทย ซึ่งทางพรรคภูมิใจไทยบอกแล้วว่าเรา รวม กับ พรรคไหนไม่ได้ใช่ไหมเขาบอกไปแล้ว
ตอนนี้ สองร้อยสิบสอง เสียงจากสองพรรคนะคะ
เดี๋ยวก็ในสัปดาห์นี้อย่างที่บอกแหละนะคะ
น่าจะมีความเคลื่อนไหวแต่วันนี้ก็ถามจนสุดแล้ว
ถามทุกพักแล้วนะคะยังไม่มียังไม่มีคำยืนยันอะไรนะคะ
หลังจากภูมิใจไทยจับมือกับเพื่อไทย

เมื่อวานนี้มีอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ทับซ้อนกันมาก็คือ เหตุการณ์ชุลมุนเมื่อวานนี้ ครับ
ม็อบทะลุวังถ้าคุณผู้ชมจำได้ก็ไปที่พักเพื่อไทย
แล้วก็มีสเปรย์ไปพ่นลงพื้น
แล้วฝากข้อความถึงคุณอนุทินด้วย
ปิดล้อมรถของสมาชิกพักภูมิใจไทยด้วย
แล้วก็มีช่วงหนึ่งก็มีการโต้เถียงกัน
กับนายพิพัฒน์รัชกิจประการรองหัวหน้าพักภูมิใจไทย
วันนี้ค่ะก็เลยได้คุยกับคุณอนุทินนะคะเรื่องนี้
ซึ่งนายอนุทินบอกว่าไม่ได้มองว่าถูกปิดล้อม
แต่เป็นการลงมาพูดคุยเพื่อฟังความต้องการของมวลชน แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สำเร็จส่วน
ตัวมองว่านายพิพัฒน์นั้นมีความเป็นผู้ใหญ่และมีความอดทนสูงก็ไม่ตอบโต้นะคะส่วนตนเองนั้นไม่ได้หลบหนีไปไหนและไม่ต้องตามหาตัวก็ได้ทุกคนแสดงความคิดเห็นและแสดงออกได้
แต่ต้องอยู่ภายใต้กรอบของกฎหมาย
เราต้องเคารพความคิดเห็นของผู้อื่น
เพราะตัวเองก็เคารพความเห็นของมวลชนเช่นกัน
แม้ว่าตนเองจะไม่ได้เห็นชอบกับสิ่งที่มวลชนทำก็ตาม
และไม่ว่ามวลชนจะมีความไม่พอใจอะไรก็ตาม
ควรคุยกันด้วยเหตุผลไม่ควรใช้อารมณ์ค่ะ
เมื่อวานนี้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พักเพื่อไทยนะคะ

ของสมาชิกพรรคภูมิใจไทยหรือเปล่า อ่า เออเออ
คุณอนุทินบอกว่านี่ไม่ใช่บ้านป่าเมืองเถื่อน
มีกฎหมายคุ้มครองและเราไม่ได้ทำอะไรไม่ดีให้กับประเทศ
เรากำลังทำให้ประเทศขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้
ไปฟังเสียงคุณอนุทินช่วงนี้กันหน่อยค่ะ พวกผมก็ไม่ได้เห็นชอบกับการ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
ด้วยความเป็น วิญญูชน